เดี๋ยวจะพาไปชิมอาหารพื้นเมืองที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้าง
ใครไปจังหวัดภูเก็ตไปชิมอาหารพื้นเมืองถือว่า
เป็นอาหารที่มีเสน่ห์นะ

นอกจากที่จังหวัดภูเก็ตเท่านั้นล่ะค่ะ
คุณกมลวันการีพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เขาจะพาไปตลอดชิมอาหารพื้นเมืองนะคะ
ที่นี่เขาบอกว่ามีทั้งของขาวแล้วก็ของหวาน
มีขายกันตั้งแต่เช้าเย็นเลย

อยากเห็นแล้วใช่ไหมว่าจะ น่าชิมขนาดไหน ค่ะ
เอาเป็นว่าไปติดตามพร้อมๆกับคุณกมลวรรณกันเลยค่ะ
ขนมจีนเป็นหนึ่งในเมนูเช้ายอดนิยม

วันนี้ขอบุกไปที่ร้านขนมจีนสะพานหิน
ตามหาเมนูขึ้นชื่อขนมจีนแกงปู
เจอแล้วแกงปูเข้มข้นสูตรปักใต้รสเด็ด

จะใช้ปูม้าตัวเล็กที่สามารถรับประทานได้ทั้งตัว
เวลาเคี่ยวจะได้น้ำยาที่หวานออกมาจากตัวปู

ลับความอร่อยที่มัดใจลูกค้ามากว่า ยี่สิบ ปี
นอกจากนี้ยังมีน้ำแกงไตปลา
แกงเนื้อน้ำยาปลาแกงเขียวหวานไก่

ส่วนเส้นขนมจีนที่จัดเรียงใส่จานแบบนี้
ต้องใช้มากถึง แปดสิบ กิโลกรัมต่อวันเลยล่ะค่ะ
นี่คือชุดผักสดและเครื่องเคียงขนมจีน
ที่สามารถหยิบได้เองจากตู้แช่
ผักสดจัดใส่ถาดอย่างอลังการ

อย่างใบบัวบกใบแมงลักหัวชัยโป๊ดอง

อร่อยถูกใจเครื่องแกงเข้มข้นมาก
แป๊บๆนะคะ เวลาก็เดินมาเที่ยงตรง
มื้อเที่ยงแบบนี้ค่ะต้องหาอะไรกินที่อยู่ท้อง
วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านอาหารพื้นเมืองอีกหนึ่ง

นั่นก็คือร้านหมี่ต้นโพที่อยู่ตรงวงเวียนหอนาฬิการ้านนี้ค่ะ

พิสูจน์ความอร่อยของผัดหมี่ฮกเกี้ยนมากว่า เจ็ดสิบ ปี
จะอร่อยขนาดไหนตามไปชิมพร้อมกันเลยค่ะ
มีฮกเกี้ยนผัดบนเตาถ่านร้อนกลิ่นหอมหอม
ใช้เส้นหมี่เหลืองกลมมาผัดซีอิ๊ว
รวมกับหมูไก่และผักกวางตุ้ง
ให้มีน้ำพอคลุกคลิกตอกไข่ย่างมะตูมเยิ้ม
รับประทานคู่กับหอมแดงตัดความเลี่ยน
แต่ได้รสชาติถึงเครื่องอร่อยทุกคำ

มาภูเก็ตทั้งทีไม่กินหมี่ต้นโพได้ไง
ตกบ่ายชาวภูเก็ตจะมีอาหารว่างเป็นขนมหวาน

นคล้ายกับน้ำแข็งใสใส่วุ้นค่ะ
แต่ที่เด็ดคือโอเอวที่มีลักษณะเป็นวุ้นใส
ไม่มีสีทำมาจากกล้วยน้ำว้าสุก
เฉาก๊วยกับถั่วแดงอีกนิด
ดน้ำแข็งราดน้ำแดงเย็นชื่นใจ
ของหวานที่หากินได้เฉพาะในภูเก็ตเท่านั้น
อีกร้านขนมพื้นเมืองที่ห้ามพลาดคือ

ทำมาจากแป้งข้าวเจ้ากะทิน้ำตาลและไข่ไก่
เทราดลงบนกระทะหลุมใบเล็กทิ้งไว้หนึ่งนาที
จะได้ขนมอาโป๊งแสนอร่อย
กรอบบางตรงขอบส่วนตรงกลางหนานุ่ม
รสชาติหวานนิดกรุบกรอบ
โดยเฉพาะรับประทานเวลาร้อน
ปิดท้ายมื้อเย็นด้วยการนั่งเรือออกไปชิมอาหารซีฟู้ด

เช็คอินที่บางหมุดซีฟู้ดแหลมหินภูเก็ต
แพร่ไม้ตกแต่งง่ายเรียบเข้ากับธรรมชาติ
ตั้งอยู่กลางช่องทะเลระหว่างเกาะมะพร้าวฝั่งภูเก็ต
สามารถนั่งเรือบริการฟรีมาที่กระชังได้เลยค่ะ
กุ้งหอยปูปลาสดจากกระชัง
ที่เราสามารถเลือกวัตถุดิบขึ้นมาปรุงอาหารได้เลยค่ะ
ขอเดินสำรวจกระชังปลาบนแพร่สักหน่อย
หูกุ้งล็อบสเตอร์ตัวย้ายใหญ่ปูม้าเป็น
ส่วนบ่อนี้มีทั้งหอยนางรมและหอยแคลง
ที่รับมาจากชาวประมงพื้นบ้าน
ก็อาหารสดอะค่ะ แล้วก็รับมาจากชาวประมงเฉพาะเลย
ก็มีปูม้าปลากระพงปลาเก๋าหอยหอยแครงหอยตลับ
ก็แล้วแต่ช่วงช่วงน้ำด้วยบางทีก็ซื้อในตลาด
แต่ว่าของเขาวันต่อวันสด แล้วก็ชาวประมงก็มาขาย
วันนี้จัดเต็มกับเมนูปลาสองหน้า
คือปลากระพงทอดกรอบด้านหนึ่งเป็นสามรส

หอยตลับผัดน้ำพริกเผาผัดเหลียงกุ้งสด
ปูนิ่มทอดกรอบและกุ้งห้ารส
ชิมแล้วอร่อยถูกใจ แต่ที่ฟินกว่านั้นคือวิวสวยมาก
วันเต็มกับการตลอดกินที่ภูเก็ต อร่อยทุกมื้อจริง ๆ ค่ะ กมลวันการีพัฒน์